เมื่อวานเรานำเสนอคลิปข่าวข่าวหนึ่งไปนะครับ

โพสต์ว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ปปศ.
เข้ามาตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดภายในร้าน

พอดีพอดีในร้านของตัวเอง

ใช่ฮะเห็นหมดเลยนะคะหน้าตาสำหรับขบวนการนี้

แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ
คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด

อย่างแรกเลยปปศตอบคำถามก่อนเลย

ไม่มีค่ะไม่มีเจ้าหน้าที่คนใด

อย่างแรกนี่ตอบคำถามไปก่อนว่าไม่ใช่ปปศ.

แล้วก็ชักปืนขึ้นมาเลยนะฮะ

อีกคนก็ถือปืนลูกซองมาอีกนะฮะ

เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอามาสอบสวน
ใช้เวลาสอบสวนค่อนข้างนาน
เมื่อวานนี้และไปพบว่า

ทั้งสามคนประกอบไปด้วย

วันนึกกุลอดีตนักแสดง

ที่โรงพักสายไหมหลังจาก

ทั้งสามคนค่ะเพราะว่าทั้งสามคน
ไปอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่

ปปศใช้ทั้งปืนสั้นแล้วก็ปืนลูกซอง

เป็นหมายสารเข้าไปจับกลุ่มนายนัทพงศ

เป็นเจ้าของร้านแต่งรถจักรยานยนต์
ย่านสายไหมโดยบอกว่านายนัทธพงศ์เนี่ย

ข้อมูล ทางตำรวจสนสายไหม

ทีนี้หลังสอบปากคำเสร็จแล้ว

โดยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าว
สัมภาษณ์ให้สอบถาม

และตำรวจเองก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
จากการสอบปากคำทั้งสามคนด้วย

การแถลงข่าวชี้แจงในรายละเอียด

ใช้อาวุธปืนแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงาน
พกพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชน

ส่วนข้อมูลนะคะสำหรับหนึ่งในสามผู้ต้องหานี้ที่มีชื่อว่านายเวียรชัยศรีวณิกวันนึกกุล
เป็นผู้ชายที่ผมสั้นนี้นะคะถือปืนเข้ามาขู่บังคับนายนัทพงศ์คนแรก
เป็นนักแสดงทั้งละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ส่วนชื่อในวงการแสดงมีชื่อว่าหนอวีรชัย
ก่อนหน้านี้สมรสกับนักแสดงสาวจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเป็นคนนี้ค่ะ
รอวันนี้จะมีการแถลงข่าวนะคะ สิบสี่นาฬิกาค่ะ ครับ